หนึ่งเรื่องคุณผู้ชมจะเดินข้ามสะพานลอย

เดี๋ยวนี้โอ้โหคือโจรโรคจิตมันก็เยอะนะ

พื่อนหนูนะ ก้มหน้าอยู่พี่สวนสะพานลอยอะ นี่ครับ แล้ว อะไร ผม เพิ่งออกจากซอยเพื่อนของเพื่อนข้างล่าง อ๋อตรงตรงที่พี่ทำอะ เออ พี่พี่ทำ
พี่ก็แค่ขอโทษอะ ใช่ เฮ้ยพี่ลูกผู้ชายเปล่า ทำอะไรก็ยอมรับดิวะ ผมไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยพี่โถใจกล้าทำแต่

พี่ถ่ายคลิปตอนแรกเขาพี่พี่ไม่ยอมรับเองปะ ก็ถ้าพี่ยอมรับขอโทษ พี่ไม่ใช่คนเสียหายนะ เพื่อนหนูคนเสียหายนะ เออ เดินลงมาเฉยๆปะวะ เนี่ยฮะคือคือน้องผู้หญิงเขาเสียหายใช่ไหมเสร็จปุ๊บ

เพื่อนให้มายืนลุมล้อม

ก็มารุมร้อมแล้วขู่ว่าจะแจ้งความ

การมากขึ้นมากขึ้น นักศึกษาหญิงที่ถูกลวนลามให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
สักประมาณหกโมงเช้ากำลังจะไปเรียนเดินขึ้นสะพานลอยบริเวณปากซอยวงสว่างสิบเอ็ด
ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเก้าพระนครเหนือ
ชายคนนี้ก็เดินสวนมาเธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรอยู่ดีก็ขย่ำหน้าอกอย่างแรง
แล้วชายคนนี้ก็โกหกว่าอยู่หอและเรียนที่เดียวกัน แต่มีคนบอกว่าชายคนนี้ทำงานแล้ว
ไม่ได้เรียนที่นี่ ส่วนวันนั้นเธอเองก็แต่งตัวธรรมดาไม่ได้โป๊เลย
และเธอเองก็ไม่ได้เป็นคนสวยด้วย ที่สำคัญบอกว่าหน้าอกก็ไม่ได้ใหญ่
ทำไมถึงมาเป็นอันตรายแบบนี้ ด้วย เออมันมีความดึงดูดเลย อะไร อะไรมันดึงดูดประมาณ
แต่งตัวไม่ได้โป๊หน้าอกไม่ได้ใหญ่ก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์เตือนเพื่อน
นักศึกษาทุกคนให้ระวังให้ดีนะครับขณะที่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ให้ความเห็นว่าควรนำคลิปนี้
นะฮะที่ชายคนนี้รับสารภาพเนี่ยไปแจ้งความดีกว่าเพราะว่าน่าจะเป็นวิธีการจัดการกับคนแบบนี้อย่างดีที่สุด
เขาจะได้ไม่กล้าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะฮะไม่ว่าจะหน้าอกเล็กหน้าอกใหญ่ผมว่าภัยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นะครับ ค่ะ อันนี้